อีกหนึ่งเรื่องขอเตือนกันไว้ชัดเลยนะคะ
ขวดน้ำดื่มต่างนานาที่เราซื้อมาดื่มหมดแล้วเนี่ย
ลอกฉลากออกให้หมดแล้วเอาไปวางเอาไว้ในที่ที่ถูกที่ควรนะคะ
มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเด็กวัยสิบสองปีกลับมาที่บ้านค่ะ

เปิดตู้เย็นดูเอ๊ะมันมีเหมือนน้ำผลไม้

โทรหาแม่แม่กินได้ไหมอยากดื่มน้ำ
แม่บอกอ๋อพ่อซื้อมาดื่มได้เลยลูก
กระดกเข้าไปครึ่งขวดเอ๊ะรสชาติมันแปลก
ปรากฏมันคือน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ

เตือนภัยเลยบอกว่าผู้ปกครองทุกคน
อย่าเอาน้ำยาทุกชนิดใส่ขวดน้ำไว้ที่บ้านเด็ดขาด
เพราะเด็กไม่รู้ว่าเป็นน้ำยาอะไร
ยกมาดื่มจนเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้
โดยเจ้าหน้าที่อพรเขตบางบอนเขาได้รับแจ้งมาค่ะว่า
เด็กวัยสิบสองปีคนนึงเนี่ยกินน้ำยาล้างห้องน้ำภายในคอนโด
ซอยอินทาปัตย์สิบเอ็ดถนนเพชรกะเสมหกสิบเก้า
โชคดีนะคะเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลราชพิพัฒน์
แล้วก็ล้างท้องได้ทันไม่อย่างนั้นไม่อยากนึกเลยว่ามันจะเกิดอะไรต่อไป
นี่คือนายอนุสักจันเขตจันทเขตค่ะ
เจ้าหน้าที่อพรเขตบางบอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุคนแรก
เขาบอกว่าคนที่โทรมาแจ้งเขาไม่ใช่น้องนะ
เป็นแม่บ้านค่ะเป็นแม่บ้านของคอนโด
โทรหาเขาเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมาบอกว่า
มีเด็กกินน้ำยาขจัดกลิ่นในห้องน้ำเข้าไปครึ่งขวด
ตอนนี้น้องเนี่ยคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะ
ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลให้หน่อยไปสอบถามน้องคนนี้ค่ะ
อายุสิบสองปีน้องบอกว่ากลับมาจากโรงเรียน
ก็เปิดตู้เย็นดูเอ๊ะมีน้ำผลไม้ยี่ห้อหนึ่งแช่ไว้ในตู้เย็น
โทรหาแม่ก่อนแล้วด้วยนะว่าแม่น้ำในตู้เย็นเป็นของใคร
แม่ออกไปขายของแม่ก็บอกอ๋อของพ่อ
พ่อซื้อมาแม่เป็นคนเอาไปแช่ตู้เย็นเองดื่มได้เลยลูก
น้องเปิดฝาปุ๊บไม่ทันได้ดมได้อะไรอะค่ะ
กระดกเข้าไปเลยครึ่งขวดแล้วก็รู้สึกผิดปกติ
ถึงวิ่งลงมาหาแม่บ้านคอนโดเนี่ยแหละค่ะจนกระทั่งแม่บ้านเห็นว่า
เอ๊ะนี่มันไม่ใช่น้ำผลไม้แล้วล่ะมันคือน้ำยาล้างห้องน้ำ
มีสติถามตอบรู้เรื่องยังยังลงมาบอกว่าเนี่ย
หนูกินน้ำยาอะไรกันไม่รู้กับป้าป้าที่ดูแลตึกด้านล่าง
ว่าหนูกินน้ำยาอะไรไปไม่รู้ไม่ไม่หมดคือจิบเข้าไป
พอดีเกิดอาการแบบแสบร้อนไงแสบร้อนแล้วก็
คือเด็กเป็นคนที่ว่าทานระวังจิบไม่เยอะจิบไม่เยอะ
ครับไม่เยอะแล้วก็ได้ได้มีการอาเจียนออกมาบ้าง
บางส่วน สำหรับอาการของน้องล่าสุดนะคะ
คุณหมอล้างท้องแล้วแล้วก็ให้นอนดูอาการที่โรงพยาบาล
น้องอาการดีขึ้นคุณหมอฉีดยาเคลือบกระเพาะให้
แล้วก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะคะโชคดีจริงนะ
โดยคุณแม่ค่ะนางจันเพ็ญศรีสะอาดวัยสามสิบแปดปีบอกว่า
ไม่รู้จริงว่าสามีตัวดีนี่นะไปเอาน้ำยา
ล้างห้องน้ำมากรอกใส่ขวดน้ำดื่มผลไม้แล้วก็วางไว้บนโต๊ะกินข้าวหลังบ้านนะคุณ
คือสถานที่ที่วางมันก็ไม่ใช่แล้วอะนะคะ
วางไว้ที่โต๊ะกินข้าวหลังบ้านแล้วไม่ได้บอกใครไงจากนั้นสามีก็ไปทำงานตามปกติ
ค่ะ ฝ่ายภรรยาเดินมาแม่บ้านอะเนาะเห็นอ้าว
ซื้อน้ำมาทำไมไม่แช่ตู้เย็นล่ะเดี๋ยวมันก็เสียหรอก อ๋อเข้าใจผิด
เข้าใจผิดเพราะว่าฉลากมันยังเป็นฉลากโอ้โหน้ำผลไม้ปกติเลยอะค่ะ
แล้ววางอยู่บนโต๊ะกินข้าวอะคุณ ด้วยความหวังดี
เราก็เข้าใจว่าเป็นน้ำดื่มนะทางด้านคุณแม่เนี่ย
ฝ่ายภรรยานี่ก็เลยอะเป็นน้ำแดงสีเดียวกับขวดอีกด้วย
เป็นขวดใหม่อีกต่างหากเหมือนยังไม่ผ่านการแกะ
ซื้อมาแล้วลืมใส่ตู้เย็นแน่เลย
ด้วยความหวังดีเอาแช่ตู้เย็นไว้ละกันเผื่อใครจะดื่ม
มันวางอยู่ตรงโต๊ะกินข้าว หลังบ้านเหรอครับ

อ๋ออยู่อยู่บนโต๊ะกินข้าว ค่ะ

เราเข้าใจว่าพ่อเขาซื้อมาแล้วลืมใส่ตู้เย็น

เราเห็นมันวางอยู่มันดูแล้วว่ามันเป็นขวดล็อกอยู่
ขวดดีอยู่ขวดมันใหม่เหมือนขวดล้อ
เราก็ดูหลายรอบแล้วว่ามันมันล็อก
เปิดน้ำดูไหมคิดว่าน้ำสีเดียวกับตัวสีขวดด้วยหรือเปล่า?

เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องรู้เท่าไม่ถึงการ

ฝ่ายสามีดื่มน้ำหมดแล้วกรอกน้ำยา
ขจัดกลิ่นลงไปก็ไม่บอกใคร

ออกไปทำงานเสร็จฝ่ายภรรยามาเห็นก็หวังดี
เดี๋ยวน้ำจะเสียเดี๋ยวแช่ตู้เย็นให้เย็น
กลับมาได้ดื่มชื่นใจก็แช่ไว้อีก
ฝ่ายลูกชายกลับมาพ่อแม่ทำงานทั้งคู่
อยากดื่มน้ำในตู้เย็นโทรหาแม่

น้ำที่ถูกกรอกลงไปในขวดตรวจสอบมาแล้ว
ไม่ได้เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำแต่เป็นน้ำยาขจัดกลิ่น
ซึ่งฤทธิ์มันไม่รุนแรงเท่ากับน้ำยาล้างห้องน้ำ
ถ้าเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำจริงนะคะ
มันอาจจะสูญเสียถึงชีวิตของน้องคนนี้ได้เลย

แกะฉลากออกให้หมดจะได้รู้ว่ามันไม่ปกติ
เอาหมึกแมจิกเขียนไว้เลยก็ได้ว่า
น้ำยาห้องน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ

ถ้าวางก็วางให้ถูกที่ควรไปวางไว้ในห้องน้ำเลย ครับ
ดูข่าวแล้วก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ